เรามาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับคนที่เดินถนน

ถูกคุณป้าที่ขี่รถซาเล้ง

นี่ลุงก็เดินมาริมถนนปกติ

จังหวะนี้แหละป้าแกมองไม่เห็นชนลุงจนลุงตีรังกากระเด็นเลยนะคะ
จุดที่เกิดเหตุอยู่ที่อำเภอพนมสารคามที่ฉะเชิงเซาค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขามาถึงเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ลุงตีอายุหกสิบหกปีเนี่ยแกเดินออกมาจากบ้าน
แล้วลุงตีก็จะเดินริมถนนแบบนี้เป็นประจำค่ะ
ตั้งใจว่าจะไปบ้านเพื่อนที่อยู่ข้างวัดดอนทอง
ทีนี้ลุงตีแกก็เดินไม่ค่อยถนัดเดินเอียงไปเอียงมา
เพราะว่านิ้วเท้าแกเนี่ยคือเจ็บ

รถซาเล้งมาเฉียวชนจนลุงตีรังกา
ตอนที่ชนแล้วเนี่ยยังหันมามองลุงตีอยู่เลย
เหตุการณ์นี้ในกล้องวงจรปิดประมาณสักหนึ่งนาทีค่ะ
ทีนี้รถของชาวบ้านขับผ่านไปผ่านมา
ปรากฏว่าป้าแป๊ดแกเนี่ยนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
ร้องมาแบบนี้แล้วก็ทำท่าเหมือนกับเจ็บหลัง
ซึ่งกู้ภัยบอกว่าป้าแป๊ดเนี่ยนะ
ทุกคนในซอยจะรู้กันดีเลยว่าแกป่วยทางจิตและต้องกินยาระงับประสาทและที่ป้าแป๊ดแกบอกว่าเจ็บเนี่ยแกแกล้งไม่ให้ถูกจับตัวไปที่สอนอไม่แกล้งไม่ให้ถูก
ตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ ฟังเสียงกู้ภัยกันหน่อยค่ะ แกบอกว่าแกจะไปร้องเพลงกับเพื่อนแกแกนัดเพื่อนแกไว้ มันก็ ก็มีตรงที่ว่ามอไซค์พ่วงข้างขี่มาแล้วมาชนแก ก็มีหน้าแข้งแตกสองข้างแล้วก็มีหัวแตก
เอาเป็นว่าตอนนี้อาการลุงตีก็ปลอดภัยแล้ว
แต่ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลพนมสารคามนะคะ

ลุงตีแกจะไปนอนตามวัดไม่ค่อยได้กลับบ้านเท่าไหร่
แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ
ต้องระมัดระวังทั้งคนเดินเท้าแล้วก็คนใช้รถใช้ถนนเลยนะคะ